คุณผู้ชมวันนี้ญาติของ เหยื่อรถหกล้อบรรทุกคนงาน
ที่ไปชนกับปู่หลานที่จะไปโรงเรียนเมื่อวานจำได้ไหมครับ

วันนี้เขามายืนยันว่าเบรกมันไม่ได้แตก

คนขับรถบอกเบรกแตกนะครับ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุวันนี้นะครับบอกว่า
อยากจะมาขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่ยืนยันย้ำนะเมื่อวานเขาก็พูด

ตำรวจสนทองหล่อคุมตัวนายพงศกรกระต่ายทองอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้ฮะ
เป็นคนขับรถหกล้อออกจากห้องขังเพื่อเอามาสอบปากคำ
หลังจากเขาก่อเหตุขับรถพุ่งชนนายวันดีตรงสาลีอายุห้าสิบสามปี
และเด็กหญิงนิสทัศน์อายุห้าขวบเสียชีวิตกลางแยกนะครับ
เป็นแยกพร้อมศรีในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเมื่อวานนี้ครับ
ระหว่างคุมตัวผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามสาเหตุของอุบัติเหตุ
เจ้าตัวบอกว่าอยากจะขอโทษญาติผู้เสียหายญาติผู้ตาย
แล้วเขาย้ำอีกทีเมื่อวานเขาบอกทีแล้ว

พี่คะถามนิดนึงค่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหรือว่าอยากขอโทษญาติญาติไหมคะ อยากขอ อยากขอโทษครับ

ไม่ได้เมาครับ
นางสาวทาวินีตรงสาลีอายุยี่สิบห้าปี
ลูกสาวของนายวันดีผู้เสียชีวิตครับ

มาติดตามความคืบหน้าคดีที่สอนอทองหล่อ

อยากจะฟังจากปากผู้ต้องหาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่ครับคุณผู้ชมครับคลิปหลักฐาน

ให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุมีอาการคล้ายคนเมาแล้วมีกลิ่นเหล้าเนี่ย
แต่พอตำรวจตรวจวัดกลับไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้จะปรักปรำนะนะฮะจะปรักปรำนะ
แต่ขอผลการตรวจเลือดด้วย
ประเด็นต่อมาที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเบรกแตก
แตกแต่หลังเกิดเหตุมีชาวบ้านเข้าไปตรวจเช็คเบรกของคันดังกล่าวเนี่ย

ถ้าเบรกแตกมันจะเหยียบแล้ววืดยาวครับ
ืดยาวจะไม่ปั๊มได้แบบนี้นะ
หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ขับรถคันนี้
กลับมาที่โรงพักได้ไง อ่า อ่าลองฟังเสียงดูฮะ ก็ยัง ขับได้ อืม เบรกแตกไหมล่ะครับ

ถ้าเบรกแตกเขาจะต้องลากไปแล้วมั้ง
ก็คงเป็นคลิปนี้แหละที่เขาถึงตั้งคำถาม
ว่ามันไม่ตรงกับที่คนขับรถให้การ
ครับ ลูกของผู้เสียชีวิตนะฮะ
อยากจะดูกล้องวงจรปิดจากตำรวจ
ว่ารถของพ่ออยู่ตรงจุดไหน
แล้วรถคันเกิดเหตุขับมาอย่างไร
และถ้าเป็นการฝ่านะครับฝ่าไฟเหลืองอะถือว่าเข้าข่ายประมาทมากนะเออเพราะไฟเหลืองมันแปลว่าอะไรแปลว่าเตรียมหยุดเตรียมให้หยุดฮะ ทั้งนี้ผู้
ทั้งสองคนนะครับไม่ได้เป็นญาติกันนะแต่นายวันดีเนี่ยมีความสนิทสนมและเอ็นดูน้องนิสฮัท
ซึ่งเป็นลูกของเพื่อนบ้านอาสาคนแก่รักเด็กน่ะ
เดี๋ยวไปส่งให้เดี๋ยวไปส่งโรงเรียนให้

คืออยากให้ตรวจสอบให้แน่ชัดว่า
สรุปแล้วสาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
ว่าเป็นที่เบรกแตกหรือว่าด้วยกับอะไรของเขาก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะหลังจากเกิดเหตุเนอะ
ก็มีทั้งมีคนในชุมชนเช็คช่วยเช็คกันเอง

เขาบอกว่าลงมาปุ๊บแล้วบอกว่าอ้างว่าเบรกแตกเลย

อยากเห็นคลิปอะค่ะคืออยากรู้ว่ารถที่มามาในเลนส์ไหน
เพราะว่าในระยะนั้นช่วงสุขุมวิทสามเก้าใช่ไหมคะ
มันจะเป็นทางเลี้ยวซึ่งเลี้ยวไปทางด้านขวาได้อย่างเดียว
ถ้าหากว่าติดเวลาก็มีแค่สองอย่างจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ซึ่งทีนี้หนูก็เลยอยากรู้ว่ารถที่มาจากด้านหลังคือมาในรูปแบบไหน
แล้วเกี่ยวพ่อหนูไปแบบไหน พาร่างเขาไปถึงตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นถ้ามันเป็นไฟเหลืองเขาน่าจะเตรียมหยุด ในระยะนั้นได้แล้วอย่างนี้ค่ะพี่
ต่อมาช่วงบ่ายโมงครับคุณผู้ชมครับตำรวจก็นำตัวนายพงศกรคนนี้ไปฝากขังต่อศาลนะฮะใน
แล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาออกทางหลังโรงพักนะครับ
ขณะที่สื่อมวลชนเนี่ยนะฮะปักหลักรออยู่ด้านหน้า